บอกว่าช่วยหน่อยขอความเป็นธรรม
เธอถูกลูกตำรวจคนนึงทำร้ายร่างกายด้วยการบีบคอ
แล้วก็โทรเรียกพ่อที่เป็นตำรวจมาข่มขู่เธอด้วยค่ะ
มึงด่ากูว่าอะไร เออ แล้วกูกูด่ากู กูทางกูทางเป็นเป้า มึงเจอ เอาตีแม่ตีแม่ตีแม่ ตีแม่ ตีตี ตีแม่ ไอ้ก้า มึงด่าใคร มึงด่าใคร
มึง ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายตั้งแต่แรกเลยนะ

มึงบีบคอกูอะ มึงบีบคอกู แล้วมึงด่า
กูถามมึงด่า มึงทำกูทำไม
นี่เป็นคลิปที่โตเถียงกัน

ส่วนผู้หญิงที่โพสต์คลิปและแท็กมาไทยรัฐทีวีก็คือ
คนที่ขึ้นตัวอักษรทรัพย์สีขาว

ตอนนี้เดินอยู่แต่ว่าตอนท้ายคลิปนี่คือเหมือนจะไปนั่งกองอยู่ที่พื้นแล้ว
แต่คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าเรามีการดูดเสียงตื้อตื้ออยู่หลายครั้งครับ

แต่ส่วนใหญ่เป็นฝั่งทรัพย์สีขาวนะ

เสื้อฟ้านี่ก็ก็ชี้หน้าแล้วก็บอกคนที่ถ่ายคลิปว่า
มาด่าเขาว่าเป็นลูกผู้หญิงหากินหรือเปล่า
มาด่าเขาว่าเป็นลูกผู้หญิงหากินทำไม

คือฟังเรื่องของฝั่งคนถ่ายคลิปก่อนแล้วกันนะ

เธอบอกว่าวันนั้นเนี่ยเธอจอดรถอยู่หน้าปากซอยถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีห้า

แล้วอยู่ผู้ชายเสื้อฟ้าคนนี้
ก็ ขับรถมาถามเธอว่าอยากได้รถยกไหม
เธอก็ปฏิเสธไปบอกแจ้งประกันแล้ว

คุณช่วยย้ายรถไปให้ด่วนที่สุดเพราะมันขวางทางเข้าออก
แล้วก็เลยโตเถียงกันแบบในคลิป
แล้วคู่กรณีเสื้อสีฟ้าน่ะก็โทรเรียกพ่อตัวเอง
เป็นตำรวจสพเมืองนนท์มาข่มขู่เธอ
แล้วเธอก็ถูกทำร้ายด้วยการบีบคอ
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บที่เข่าซ้ายด้วย
เธอเลยบอกว่าเธอจะฟ้องคู่กรณีข้อหาทำร้ายร่างกาย
แล้วก็จะไม่ยอมความอย่างเด็ดขาดค่ะ พี่ก็แค่บอกว่าไม่ต้องมายุ่งพี่เรียกประกันแล้ว อันนี้เลยพี่และพี่ไม่หันมองด้วยนะพี่บอกไม่เอานี่คือจำลองสีหน้าอย่างนี้
ต้องยุ่งพี่เรียกประกันแล้วเดี๋ยวรถสไลด์มากลับเลยดูในคลิปเลยพี่ไม่ได้เคยด่าถึงพ่อถึงแม่มีแต่เขาเท่านั้นนะ
แล้วลูกพี่ก็ไม่ได้พูด

แล้วพี่ไม่ได้ด่าเขาถึงบุพการีเลย

เขาไม่เคยใช้คำพูดดีกับพี่

มีเข่าที่บาดเจ็บอะค่ะ

ไม่ได้ด่าถึงบุพการีแต่ก็คือด่าผู้ชายว่ารังแก่ผู้หญิงอะ
เปรียบเปลยว่ามารังแก่ผู้หญิงอย่างนี้มันก็เป็นแบบนี้นี่แหละ
ทีนี้คุณดนระวีค่ะผู้สื่อข่าว
เราก็ลงไปที่จุดเกิดเหตุนะคะลงพื้นที่ไปดูหน่อย
ตรงนั้นมันเป็นถนนสองเลนเนี่ยค่ะพี่อุ๋ย
แต่ ตรงเกาะกลางอะพี่อุ๋ย เป็นยังไง
มันมีรอยเฉียวชนนะ แล้วก็มีชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์ตกอยู่หนึ่งชิ้น
และปูนเกาะกลางก็มีรอยแตกด้วย
หรือนี่จะคือสาเหตุที่ทำให้รถของผู้เสียหายยางแตกหรือเปล่า
ที่เขาบอกต้องจอดแล้วก็รอประกันใช่ไหม

เราไปคุยกับคู่กรณีด้วยนะคะผู้ชายเสื้อฟ้าในคลิปอะ

เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยขับรถกลับมาจากการไปยกรถอุบัติเหตุที่ย่านประชาชื่น
ถึงหน้าปากซอยจะเลี้ยวเข้าบ้านแล้วอ้าวรถของคู่กรณีจอดบางทางเข้าออก
อยู่หน้าปากซอยไงเขาก็เลยลงไปถามด้วยความมีน้ำใจ
และอยากจะเลี้ยวรถเข้าบ้านว่าช่วยย้ายรถไหม
แต่กลายเป็นว่าฝั่งนั้นน่ะมาด่าเขา

เขาบอกว่าเขาอ้างนะว่าเขาถูกคู่กรณีคือผู้หญิงคนเมื่อกี้
ด่าว่าสารแนแล้วก็ด่าเป็นคำอวัยวะเพศผู้ชายอะ
คือประมาณว่ามายุ่งทำไมมาสารแนทำไม

ทั้งที่เขาก็เหมือนกับทำงานรถยกอยู่

ใช่เขาก็บอกว่าทำไมต้องใช้คำพูดรุนแรงแบบนั้นน่ะ
นี่ก็หวังดีจะช่วยยกรถเคลื่อนรถให้โดยไม่คิดเงิน

คู่กรณีคือคุณจอยเนี่ยลักษณะเหมือนอยู่ในอาการมืนเมาสุรา
เอาแต่ตะโกนด่าทอบุพการีด่าพ่อด่าแม่เขาอะ
แล้วก็คำที่ทำให้เขาฟิลขาดเนี่ย
คือด่าว่าเขาเป็นลูกผู้หญิงหากิน

เขาเลยบอกเขาฟิลขาดเลยเขาคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้

หรือว่าอ้างตัวเป็นตำรวจหรือผู้มีอิทธิพลอะไรเลย
ถามว่าอ้าวผมเต็มใจมาช่วยพี่แต่ทำไมพี่พูดจาไม่ดีกับผมก่อนผมเต็มใจมาช่วยบอกผมไม่ต้อง แล้วจากนั้นก็ ปะทะกันทีนี้ผมก็จะแยกย้ายเขาก็มาพูดว่า ผมก็เลยโมโหเลยก็เลยไป
ทำทำพี่เขามีแค่บีบคอแค่จับตรงคอแค่นั้นเองและนอกนั้นไม่ได้มีการทำร้ายอะไรเพิ่มเลย ซึ่งเขาให้เขาให้การว่าพ่อเราได้ข่มขู่เขาด้วย ไม่มีครับพ่อผมลงไปถามว่าทำไมมีอะไรทำไมถึงได้อย่างนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ไม่ได้มีการข่มขู่ไม่ได้มีอะไรเลย
ทีนี้ประเด็นคือเขาเล่าด้วยว่าหลังจากแยกย้ายกันแล้ว
เขารู้มาว่าคุณจอยคู่กรณีโทรไปแจ้งตำรวจ
ว่ารถเขาไปเฉียวชนรถคุณจอย

เขาบอกโหจะเฉียวชนอะไรอะ
ตอนผมขับมาถึงยางเขาก็แตกอยู่แล้วอะ

ถ้าคุณจอยจะแจ้งความดำเนินคดีกับเขาก็ได้
ไม่ว่ากันเขาก็พร้อมจะดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดเหมือนกัน

ล่าสุดมันมีข้อมูลออกมาค่ะพี่อุ๋ย

เขาบอกว่าเดี๋ยววันนี้เขาจะขอเข้ามาให้การที่สพเมืองนนท
เกี่ยวกับเคสคุณจอยกับคู่กรณีชายเสื้อฟ้าคนนี้หน่อย

ไม่เห็นคุณอยู่ในคลิปเลยอ๋อคือผมเนี่ยถูกว่าจ้างจากคุณจอยให้ขับรถแทนเขา
ให้ยอมรับกับตำรวจว่าผมเป็นคนขับรถ เพราะกลัวว่าจะประกันจะไม่จ่ายเพราะคุณจอยเมา
เดี๋ยวเขาจะมาให้การที่โรงพัก ที่สพเมืองนทบุรี คืนนี้
อันนี้อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งใช่ไหม
แต่กรณีของคุณจอยกับทางพ่อหนุ่มคนนั้นเนี่ย คือยังไงถ้าเกิดคุยกันอะไรกันได้ก็ก็ลองไปคุยกันดู
ว่าตอนนี้ข้อมูลทั้งสองฝั่งก็ยังไม่ตรงกันเรื่องมูลเหตุที่เกิดขึ้น
ใช่ก็คือเป็นสองเคสคือเคสคุณจอยกับชายเสื้อฟ้าเคสทำร้ายร่างกายบีบคอ
เคสเรื่องที่ว่ารถเฉียวชนน่าจะเป็นรอยตรงเกาะกลางนั่นแหละ
เพราะปกติแล้วเนี่ยประกันต่อให้ทำไว้แต่ถ้าคุณเมาแล้วขับแล้วเกิดอุบัติเหตุเนี่ยประกันเขาจะไม่จ่าย
มีผู้ชายคนหนึ่งอ้างว่าถูกจ้าง ให้รับสมอ้างเป็นคนขับแทน